เมื่อวานนี้นะคะมีการนำเสนอข่าวการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทางหลวงในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ
ก็คือมีการเรียกตรวจรถขนส่งพริกคันหนึ่ง
หลังจากนั้นมีการยึดกุญแจกัน
และช่วงที่มีการพูดคุยเขาออกมานอกตัวรถนะ
และจะมีช่วงเวลาหนึ่งค่ะได้ยินเสียงปั้งขึ้นมา
พอไปดูที่รถของตัวเองยางล้อหลังมันระเบิด

เขาบอกว่ายางของเขาเนี่ยใช้ได้ไม่ถึงพันกิโลเลย
มันระเบิดได้อย่างไร
ตำรวจใช้คัตเตอร์ไปกรีดหรือเปล่า
เพราะว่าช่วงเวลานั้นเขาบอกเห็นตำรวจนายหนึ่งวิ่งออกมาจากรถของเขา
ได้รับบาดเจ็บด้วย ได้รับบาดเจ็บด้วยและในมือถืออะไรอะถืออะไรเหมือนคัตเตอร์เลย
อันนี้เป็นคลิปคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวให้ดูก่อนบางช่วงบางตอนค่ะ
พริกลำเนี่ยเสียไปหนึ่งครับ อ่า อ่า พี่ไปเรียก พี่ไปเรียกมาคุยเลยเสียเวลาผม ใจเย็นๆเออนั่นแหละ อ้าว โอ้ เสียเวลาผม นั่นไง

อ้าว
ผมบอก

กรณีนี้เมื่อวานนี้นะคะตำรวจทางหลวงค่ะ
แล้วขนาดข้างด้วยคนขับรถและผู้ช่วยคนขับรถอีกหนึ่งคน
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เป็นการพูดถึงเนื้อหาโดยสรุปก็คือ
เรื่องนี้ผมรับผิดชอบให้แล้วเปลี่ยนยางให้ใหม่
แล้วก็ช่วยให้รถคันนี้ไปส่งพริกได้ทันเวลา
ทุกอย่างเคลียร์แล้วจบแล้ว
และอีกหนึ่งเรื่องที่เหมือนจะจบก็คือ
ตำรวจทางหลวงสามกองกำกับการ
มีคำสั่งย้ายตำรวจที่ปรากฏในคลิปสองนาย
ไปช่วยราชการที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
รอกรรมการสอบข้อที่จริงประมาณเจ็ดวัน
เรื่องมันออกแล้วออกมาแล้วเนี่ยเหมือนจะจบนะ

เพราะช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะนายพรพฤษแซ่ล้อ
เจ้าของรถกระบะขนพริกพร้อมด้วยพี่ชาย
ไปแจ้งความที่สพรัฐภูมิให้ดำเนินคดี
กับตำรวจทางหลวงที่ปรากฏในคลิป
ในข้อหาที่เกี่ยวข้องทำให้เสียทรัพย์
พยายามฆ่าด้วยหมินประมาทด้วย
คุณพรพฤษเจ้าของรถเปิดเผยว่าอย่างไร

ครับ ไม่ใช่ยางเก่า ยางผมยังปีใหม่อยู่อ่าพูดง่ายๆว่าผมวิ่งมาพันกิโลยางผมถ้าผมระเบิด มันต้องระเบิดตั้งแต่ผมวิ่งมาแล้วอ่าแล้วที่ว่าเขาบอกว่าถ้าจอดแล้วระเบิด มันต้องจอดตั้งแต่แรกมันต้องระเบิดตั้งแต่แรกแล้วแต่ทีนี้ผมมานั่งคุยจนพักหนึ่งแล้ว แล้วมีทางด้านตำรวจคนเนี้ย
ไปยังวนอยู่แล้วผมอ่าแล้วมันถึงระเบิดได้ยังไง อ่าเพราะพูดง่ายๆว่า
เป็นการตั้งข้อสังเกตของเจ้าของรถ

มีตำรวจนายหนึ่งวิ่งออกมาจากรถเขาแล้ว

แล้วเหมือนจะมีอะไรซุกซ่อนอยู่ในเสื้อกั๊กด้วย
เขาเห็นคราบเลือดด้วยเนี่ยนะคะ
ตำรวจทางหลวงที่ปรากฏในคลิปนะคะ
วันนี้ไปรายงานตัวแล้วหลังจากที่มีคำสั่งย้ายนะคะ
ก็คือไปรายงานตัวช่วยราชการ
ตำรวจทางหลวงโคกโพปัตตานี
ในสภาพที่แขนขวาเข้าเฝือก